คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์จากเรื่องของลิเกขายโรตีกันมาดูที่คนขับรถกระบะหัวร้อนกันหน่อย
ปาดเขาเสร็จปุ๊บจอดเสร็จปุ๊บเอาท่อนเหล็กมาตีเขาอีกนะ

ตอนนี้พยายามที่จะทุบรถนะครับ แล้วก็ปาดหน้านะครับ ไปไหมเจ้าจ้าครับช่วยดูด้วยนะครับ หนึ่งสองครับ ไว้มาจัดจานมีชี้หน้าด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีมาฟาดรถนะครับ ไปถ่ายหน้า เดิน ขับไปข้างหน้าไป
ถ่ายหน้ามันนี้เดี๋ยวแจ้งตำรวจข้างหน้าเลยครับ เข้าป้อมแจ้ง
พยายามหาเรื่องไม่หยุดนะครับ

ทุบรถผมด้วยนะครับ แตกด้วยนะครับ

โอ้โหกระจกเขาแตกนะฮะ

เป็นคลิปภาพเหตุการณ์หลังจากที่กระบาดคันนี้ทุบรถเขาไปแล้ว
แต่เราก็ได้เห็นแค่มุมนี้มุมเดียวเนาะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาอะไรกันมาก่อน

ชัยแหม่งอายุสี่สิบปี
เป็นชาวกระบี่ขับกระบะ

ขับรถกลับมาจากทำงานในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองที่พังงา
นะฮะแล้วก็จะขับไปทำงาน

ถนนเพชรกะเสมสายภูเก็ตพังงา

อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงากระบะคันนี้สีทองเนี่ยติดคอกเหล็กเนี่ย
นะฮะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองทะเบียนบ่อใบไม้จอจานหนึ่งสองหนึ่ง
พังงาเนี่ยขับตามหลังมาตอนแรกคันสีทองอยู่ข้างหลังก่อน
กระพริบไฟสูงแป๊บเหมือนขับไล่นะฮะเหมือนจะขอแซงอะไรแบบเนี้ย
นะแต่ตอนนั้นตัวเขาเนี่ยคันของเขาเนี่ยมันเบี่ยงไม่ได้
ซ้ายไม่ได้ก็เลยเร่งเครื่องเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพื่อทิ้งระยะห่างไป
แต่กระบะสีทองก็ยังจี้ท้ายอยู่จี้ท้ายอยู่พอมีจังหวะเขาก็เลย
หลบซ้ายให้ให้คันสีทองแซงขึ้นไป นะฮะแล้วรถของเขาก็ขับตามหลังไป ครับ
ปกติเขาว่าอย่างนั้นสักพักหนึ่งกระบะคันที่เขาหลบให้แซงไปเนี่ย
สีทองคันนี้ เขาบอกว่าชะลอ ตัวเองก็พยายามแซงแต่กระบะคันหน้า
พยายามจะไม่ให้แซงแล้วก็ปาดให้หยุดปาดเสร็จปุ๊บคนขับกระบะที่เป็นผู้ชาย
ตัวสูงใหญ่เนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะเดินมาครับตัวเองก็ไม่กล้าลงจากรถ
เพราะเห็นท่าไม่ดีนะฮะแล้วคนขับกระบะคันสีทองเดินกลับไปที่รถตัวเอง
แล้วถือท่อนเหล็กมาสักประมาณหนึ่งเมตรเห็นไหมรูเนี่ย
ฟาดปุ๊กเข้าไปทีหนึ่งกระจกแตกเลยนะฮะทุบกระจกมองข้าง
แล้วก็กระจกหน้ารถนะครับแล้วก็กระจกหลังครับนะฮะ
แตกไปสามจุดนี่เห็นไหมฮะแตกไปสามจุดแบบนี้
ตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีขับรถหนีดีกว่าไม่อยากทะเลาะด้วย
แต่รถกระบะคันสีทองขับตามมากวนอีกครับคุณผู้ชมระยะทางห้ากิโล
ระหว่างขับตามไปเขาก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้ตำรวจช่วยสกัดจับ
แต่ตำรวจเขาบอกว่าไม่มาแล้วกระบะคันนี้ก็ขับหนีไป
หลังเกิดเหตุคนขับรถที่เป็นผู้เสียหายนายสุภาชัยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ตะกั่วทุ่ง
เพื่อเอาผิดกับคนขับรถกระบะสีทองคันนี้
นะฮะล่าสุดตำรวจแจ้งว่าคนขับรถกระบะคันที่ก่อเหตุติดต่อขอพบตำรวจแล้ว
เดี๋ยวจะไปพบตำรวจในเช้าของวันที่สี่พฤษภาคมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ขับรถก็ใจเย็นแล้วกันนะฮะอืม